มาตามความคืบหน้ากรณีเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสามเดือน
ชื่อว่าน้องหญิงถูกสุนัขกว่า สามสิบ ตัว
รุมกัดรุมขวนที่ใกล้บ้านพักของตัวเอง
ทำให้น้องได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีรอยแผลตั้ง๑๑๗แผล
แล้วก็มีข้อร้องเรียนจากทางพ่อของน้องหญิง
ทางครอบครัวแล้วก็ทางชาวบ้านบอกว่า

หมู่บ้านโพทองอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
มีสุนัขนับร้อยเลย
ทางเทศบาลก็ไปสำรวจตรวจสอบ

ในพื้นที่สองตำบลของอำเภอดอยสะเก็ด
ทีนี้จะมีการจัดการอย่างไกล
เมื่อวานนี้นะครับหน่วยงานระดับอำเภอที่เกี่ยวข้อง

เพื่อหาแนวทางป้องกันแล้วก็จัดระเบียบสุนัขจรจัดในพื้นที่ตรงนี้
โดยมีมติสรุปกันนะครับว่าวันนี้ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

ให้กรมประสุทธิ์อำเภอดอยสะเก็ดและก็มูลนิธิดีอาร์ค
ที่เป็นองค์กรพิทักษัตริย์ประจำอำเภอดอยสะเก็ด
เข้าพื้นที่ในการไปจับสุนัขจรจัด
แล้วก็ใช้วิธีผสมยาสลบลงไปในอาหาร
นำไปวางไว้ในจุดที่มีชาวบ้าน
นำข้าวมาให้สุนัขจรจัดกิน
โดยเป้าหมายแรกก็คือการนำสุนัขที่มีนิสัยดุร้าย

เขาบอกมีสักสามตัวเป็นหัวโจกนะฮะ

เพื่อป้องกันไม่ให้มันพาพักพวกไปกัดใครอีก
ทางด้านของนายแสงเพชรสุวรรณมณี
พ่อของเด็กหญิงวัย๑ขวบ๓เดือน

ให้เข้ามาจัดการปัญหาสุนัขจรจัดเหล่านี้
แต่ก็ยังไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาจัดการปัญหาได้อย่างจริงจังนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นการเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
ของเทศบาลหรือว่าของประสุทธิ์หรือเปล่า
ขณะเดียวกันตอนนี้อาการลูกสาวก็ปลอดภัยแล้ว

แต่ก็มีอาการภาวะในเวลากลางคืน

เพราะว่าอยากจะดูอาการให้แน่ใจว่าไม่มีเชื้อพิษสุนัขบ้า
แล้วก็เรื่องของความรำคาญใจ
เกี่ยวกับสุนัขจรจัดนับร้อยตัวนะครับ
ผมร้องเรียนมาเป็นเป็นเกือบจะสิบครั้งแล้วนะครับ
หน่วยงานเทศบาล ทั้งอำเภอ
ก็ร้องเรียนมาแต่ก็ว่างนะครับว่างเปล่า
กลางคืนนี่ผมแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ
ตีสองตีสามมันก็เห่ามันก็หอนทุกวัน
ก็ทำอะไรไม่ได้จะฆ่าทิ้งก็ไม่ได้จะยิงทิ้งก็ไม่ได้

ส่วนเมื่อวานที่มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน
ก็มีนายอำเภอดอยสะเก็ดนายอำเภออัชชา
กัมปนาศแสนยากรเป็นคนนั่งหัวโต๊ะในการประชุม
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าหน่วยงานราชการรับรู้ปัญหาทั้งหมดมานานแล้ว
และจัดการมาโดยตลอดแต่ไม่เคยจัดการได้หมด
แม้จะทำหมันสุนัขจรจัดไปจำนวนหนึ่งแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังคงมีคนแอบนำสุนัขมาปล่อยอยู่เสมอ
เป็นเหมือนการเติมปัญหาให้ไม่สิ้นสุด
ส่วนชาวบ้านที่เอาอาหารไปให้สุนัขก็เข้าใจว่าชาวบ้านก็สงสารมันไง
ไม่งั้นมันมาอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อดอยาก
แต่ทีนี้ก็ต้องให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันในการที่จะจัดการอย่างจริงจังนะครับ
ทางโรงพยาบาลดอยสะเก็ดได้แจ้งมาที่เทศบาลเชิงดอยแล้ว
บอกว่าเด็กจะได้รับการรักษาด้วยสิทธิ์บัตรทอง
ทั้งนี้นายอำเภอยืนยันนะครับว่าหากมีการเก็บค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติม
หน่วยงามราชการจะเป็นผู้รับผิดชอบให้ทั้งหมด
โดยที่พ่อและแม่ของเด็กไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใด

ให้หน่วยงานเข้ามาจัดการดูแล
อยากให้หน่วยงานไปรีบเร่งดำเนินการให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ